มีข่าวว่ามีการพบโครงกระดูกมนุษย์ปริศนา
มันก็มีตามมาหลายพื้นที่เหมือนกันใช่ค่ะนะฮะ
ล่าสุดที่กระบี่มีคนไปพบโครงกระดูกปริศนาที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำคุณผู้ชม
นะฮะทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเขารู้ข่าวเขาบอก
ตำรวจภูทรอ่าวนางนำทีมลงไปที่บริเวณถ้ำค้างคาวครับนะฮะ
อยู่ที่บ้านหนองถ่วมแรดนะฮะตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่เย็นเมื่อวานครับ
จากมีคนแจ้งมาว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์

จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นลักษณะของ

ซึ่งบริเวณปากโพรงของถ้ำไปพบซาก

ซึ่งยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แต่มันมีกองอยู่กับผ้าขาวม้าสีแดง

ทั้งยังพบชิ้นส่วนมีกางเกงเป็นกางเกงในผู้ชายแหละนะ

ซึ่งก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นศพของผู้ชายหรือเปล่า

คือมันมีซองยาคลินิกคุณหมอเนี่ย
หมออุวัชชัยอาจจะเป็นจิ๊กซอ

น่าจะตายมาตรงนี้

ค่ะ ตำรวจจะมีการส่งชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยไปตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
อย่างละเอียดเลยนะฮะยืนยันให้ได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วเป็นใครกันแน่
ตำรวจยังสันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยเบื้องต้นอย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นผู้ชายเพราะอะไร
มันก็มีทั้งเรื่องของกางเกงในผู้ชายมีทั้งผ้าขาวม้าต่าง
แล้วน่าจะเป็นคนต่างถิ่นไปทำงานในพื้นที่ตำบลเขาคราม
แต่สาเหตุที่ไปตายอยู่บริเวณปากถ้ำเนี่ยก็คงจะเป็นเพราะว่า
อาจจะไปหาของป่าอาจจะมีการพัดตกจากที่สูงจากโพรงจากปากถ้ำแล้วก็แทก
แล้วก็ไม่มีคนเห็นแล้วก็ตายอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะฮะ
เดี๋ยวจะตรวจสอบตามโรงพักว่ามีคนแจ้งบุคคลศูนย์หายก่อนหน้านี้หรือไม่
ล่าสุดสิบโมงที่ผ่านมาของวันนี้ครับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางจุริญญาขออภัยสุริญญาไกรสอน
อายุหกสิบหกปี นะเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลอ่าวลึกเหนือ
ไปขอให้ตำรวจสพอาวนางตรวจสอบหน่อย
เนื่องจากสงสัยว่ากระดูกที่พบที่เป็นข่าวไปเนี่ยฉันเห็นในข่าวเนี่ย
น่าจะเป็นลูกชายฉันหรือเปล่า ลูกชายฉันหายตัวไป ค่ะ
อายุสามสิบหกปีหายไปจากบ้านในอ่าวลึกตั้งแต่วันที่หกมีนาคมสองพันห้า
ร่วมสองปีแล้วเธอพยายามตามหาตลอดตามไม่เจอติดต่อไม่ได้
แจ้งเอาไว้แล้วว่าลูกชายหายไปที่สพอ่าวลึก
ต่อมาตำรวจส่งผ้าเป็นผ้าผืนสีแดงที่พบที่โครงกระดูก
ให้กับคุณสุริญญาได้ดู
เขาบอกว่าเฮ้ยมันคล้ายผ้าสลงที่ลูกชายเธอสวมใส่เป็นประจำอะ
เออเนี่ยฮะมันคล้ายเนี่ยผืนแดงเนี่ยฮะมันเหมือนสโรงที่ลูกชายชอบใส่
นะตำรวจก็เลยต้องประสานให้นางสุริญญาเดินทางไป
แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับโครงกระดูกว่าตรงกันหรือเปล่า
คุณสุมริญญาบอกว่าโครงกระดูกที่พบนั้นน่าจะเป็นของลูกเธอจริง
แล้วเชื่อว่าลูกเนี่ยถูกอุ้มไปฆ่าเพราะว่าลูกชายเนี่ย
จริงแล้วลูกชายเป็นคนไม่น่าจะคิดสั้นไม่น่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าตายแบบนี้น่าจะเป็นการถูกฆาตกรรมมากกว่า